ยังไม่หยุดยั้งความหิวพาไปบ้านผมที่จังหวัดพิศนุโลก
เอาใจสาวกันหน่อยไปกินเค้กไข่
เขาบอกว่าเค้กไข่ที่นี่เป็นเค้กไข่ไทยแลนด์
เพราะว่าเค้กไข่มันขายอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหม

เออแต่ตอนนี้เค้กไข่อยู่ที่ไทยแลนด์แล้วดังมากด้วยคุณผู้ชมฮะ
บรรยากาศนี่เลยเค้กไข่ไทยแลนด์
ขนมบ้านผู้กันซึ่งตั้งอยู่หลังวัดใหญ่

วัดใหญ่ที่จังหวัดพิศนุโลกแหมวัดดังปะโถที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชไง นี่ครับ
แล้วลูกค้านะมาต่อคิวรอซื้อขนมเค้กไข่เนี่ยโอ้โหเยอะมากเพราะว่าเขารอรอให้มันออกมาจากเตาอบแบบร้อนๆหอมๆกรุ่น
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าคุณพิญญดาโพพรมเจ้าของร้านบอกว่าเธอน่ะเป็นพนักงานออฟฟิศ
แต่คิดว่าเงินเดือนอย่างเดียวไม่พอแล้วและอยากจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยที่สำคัญเธอชอบกินเค้กไข่
ชวนครอบครัวมาเปิดกิจการร้านเค้กไข่ไทยแลนด์มันซะเลยครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมเปิดร้านมาได้ไม่ถึงเดือนนะเฮ้ย ลูกค้าตอบรับดีมาก
ออเดอร์จากในเพจเฟซบุ๊กสั่งวันหนึ่งนะไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบกล่อง
ดูจากภาพสิไอ้กล่องที่วางอยู่นั่นน่ะ กล่องใหญ่มาก
คือมันมีเจ้าของทั้งนั้นเลยนะน้องใบตอง เฮ้ยต้องสั่งล่วงหน้าเหรอ?
ใช่ครับต้องสั่งล่วงหน้านะครับเนี่ยเห็นไหมมีเจ้าของทั้งนั้น ค่ะ
แล้วบางคนยอมไปรอถึงหน้าร้านก็มีเหมือนกันนะ รอเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็จะรอ
เพื่อจะรอเค้กที่มันออกมาจากเตาอุ่นๆร้อนๆโอ้โหทำให้วันหนึ่งนะเธอบอกว่ามียอดขายไม่ต่ำกว่า
หมื่น เฮ้ย ยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้คุณขายได้ขนาดนี้นี่คือคุณสุดยอดเลยนะ รายได้ดีอะ
แล้วก็อย่างอื่นก็ยังมีอีกรสชาติรสช็อกโกแลตไหม รสชีสก็ได้ รส ฝอยทองก็ดี อ๋อ อุ๊ยโอ๊ยพอแล้วมั้งหิว
เฮ้ยแต่ผมแนะนำรสนี้ ใครที่นอนไม่ค่อยหลับ ทานรสนี้เลย รสมันง่วงรสอะไรคะ รส

รสมันม่วง เออมีด้วยเหรอผมไม่เคยทานจริงๆเออ เฮ้ย
ก็เป็นเนื้อสีม่วงไงใช่ไหม เออน่าจะหอมมันราคาขายเป็นยังไงบ้าง
รสออริจินัลก็คือเค้กไข่ธรรมดาเนี่ยนะ กล่องหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นไอ้รสช็อกโกแลตรสชีสฝอยทองมันม่วงเพิ่มมาหน่อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
น่าสนใจเพราะว่าราคาไม่แพงเกินไปแล้วคุณได้ชิ้นยาวใหญ่เป็นปอนอย่างนี้เลยนะครับ
แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็คือหกโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม
เค้กไข่ไทยแลนด์ขนมบ้านผู้กันสาขาพิศนุโลกจดทันแน่นอนบอกแบบนี้แล้วนะ
ไปลองทานกันดูที่จังหวัดพิษณุโลก

อยากกินน่ะ